ผมเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ตอนช่วงหาเสียง
ผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะ
ก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคน
กรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ ว่า เราจะอยู่ตรงไหนฮะ
ทุกคนบอกว่า เราจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะ
เพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตระบัดสัตว์ฮะ
แล้วผมจะรักษาคำพูดนะ ต่อมาฮะ
ในห้องแถลงข่าวของสภาเนี่ย วันหนึ่งก็มีข่าวลือครับ
ถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี้อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮะ
ผมบอกให้เลยนะฮะเราแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วเราก็ถามว่า
มีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่า อันนี้เกี่ยวกับ รัฐบาลและสิ่งตอนท้ายเนี่ยคือ
คลแม็กซ์ของเรื่องนี้ฮะ ท่านยังรักษาจุดยืนไหม
คำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชนทุกคนตอบว่าใช่
ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่า สิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
แล้วผมผลออกมาเป็นยังไงฮะผมคิดว่า
พ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮะ
ไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเด่อยู่ตรงเนี้ย
นะฮะ สิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐธรรมนูญนะฮะ
เปิดโอกาสให้สสไม่ต้องทำตามมติพรรค
ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ทำให้เกิดนวัตกรรมศัพท์ขึ้นมาสองคำฮะ คำแรกคือคำว่างูเห่าฮะ
คำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยฮะ ผมบอกเลยนะฮะ
ถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่
ผมเพิ่งเข้าใจแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ
ผมขออภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่า
ท่านไปทำอะไรหรือให้ใครไปทำอะไรทำไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืน
ผมบอกเลยนะครับสัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชน
ผมไม่สามารถทรยศได้ฮะ สองปีเศษ
ผมไม่มีความสุข
กับการทำงาน ท่านมิ่งขวัญ
ต้องร้องนะครับ ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผมฮะถ้าท่านกล้าดีผมก็จะท้า
ผมกราบขอบคุณท่านประธานสภาฮะ ท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยฮะ
ประเทศไม่ต้องเสียงบประมาณนะผมเป็นสสบัญชีรายชื่อผมลาออก
ผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุขด้วยซ้ำฮะ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะ ผมขอยื่นใบลาออก
สักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้น นะฮะ ผมยอมที่จะสละความเป็นสสเพื่อให้มันจบ
เพราะผมได้ขอให้พักเศรษฐกิจใหม่ขับผมออกจากพัก
ก็เห็นพรรคอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนาน ทำไมฮะ
เพราะอุดมการไม่ตรงกันฮะแต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะ
พลเอกประยุทธ์ และหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืน
และต้านกระแสสังคมอย่างนั้นและสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ
ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะ
ผมจะใช้องค์ความรู้ ความสามารถ ที่ผมมีอยู่
ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งที่สำคัญที่สุด
ผมจะออกไปพิสูจน์ว่า แม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาล
เหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหมโปรดติดตามก็แล้วกันนะครับ
และผมก็จะไปเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับ
เราได้เจอกันแน่นอนกราบขอบพระคุณ ครับ ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะ
เผื่อพ่อแม่พี่น้อง อยากติดต่อผมนะฮะ
เฟซบุ๊กชื่อมิ่งขวัญแสงสุวรรณฮะภาษาไทยฮะ
ขอโทษไม่มีชื่อพักนะฮะ
ท่านมิ่งขวัญไปคิดให้ละเอียดรอบคอบหน่อยดีไหม
ไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับ

ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่าน
ขอบคุณเพื่อนสอสอทุกคนด้วยครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ
คนมีคุณภาพอย่างท่าน มิ่งขวัญแสงสุวรรณ
ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย
ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับ